กินก๋วยเตี๋ยวเตาฟืนที่จังหวัดเพชรบูรณ์
เขาบอกที่นี่อร่อยราคาถูกและที่สำคัญได้อะไร

ติดตามในช่วงตลอดกิน

ทำไมมองค้อนเพื่อนอย่างนั้นล่ะลูกเมื่อกี้

แย่งลูกชิ้นแน่เลยดูท่าแล้วเนี่ย
ไปดูพิกัดความอร่อยกันก่อนนะคะ
พิกัดก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวยายดมบึงล่าง

หรือยังยี่สิบบาทอยู่ก็ยังไม่แน่ใจ
บอกเลยว่าขายราคายี่สิบ

แล้วบรรยากาศร้านดีมากน้องใบตอง
ราคาดีแล้วไม่ได้มีดีแค่ราคานะคะ

ใครมีโอกาสแวะไปว้ายราคาชามละยี่สิบบาทคุณ

ยังยี่สิบเหมือนเดิมมีสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อย

ฟืนเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ก็จะทำให้น้ำซุปมันหอมกลิ่นเนอะ
แล้วก็มีความเข้มข้นปรุงรสแบบโบราณน้ำจะได้ไม่ข้นไง
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวน้ำขนน้ำใสเย็นตาโฟ
ชามเล็กแต่บอกเลยว่าอัดแน่นไปด้วยความอร่อยครบครัน
เด็กอะยี่สิบบาทแล้วกินอิ่มมันมีความสุขนะ

ใช่แล้วคุณดูเด็กโอ้โหเขาอิ่มอร่อย
คุณดูชามอย่างนี้ยี่สิบบาทนะ
ได้พิกัดไปดูมองเพื่อนกิน
เพื่อนแย่งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหรือเปล่า?

ทรงนี้นะหรือว่าสั่งชามเดียวคนละสิบบาท

ไปดูอีกหนึ่งพิกัดของร้านนี้ดีกว่า

อะไรอะ อยู่ที่ต้นโพแฝดอายุสามสิบปี
อยู่ตรงข้ามร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
มันแตกใบอ่อนออกมาเห็นไหม

เป็นทูปพระพิคเนตสีแดงเป็นจุด

แล้วลูกค้าที่มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเนี่ย

แล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้เก็บกลับบ้านไปอะไรต่าง

เขามีความเชื่อเนาะพ่อค้าแม่ค้า

เขาก็จะจุดทูปบอกกล่าวให้ขายดิบขายดี

เห็นกันแบบนี้แล้วก็ลองพิจารณาดูนะคุณผู้ชมนะ
แต่สำคัญคือไปกินซะ